สถานการณ์โควิดสิบเก้าเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้
เราคุยเรื่องนี้กันก่อนเลยใช่ค่ะนะฮะรายละเอียดตัวเลขต่างเนี่ย
เดี๋ยวเรามีชี้แจงรายงานข้อมูลต่างให้ชัดเจนนะครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวท่านดูหน้าจอไปก่อน นะแต่วันนี้สิ่งที่ต้องคุยกันเรื่องแรก ค่ะ
รัฐบาลบอกขอให้เปลี่ยนเป็น ออนไซต์ ใช่ค่ะ On-site Registration นะคะก็คือไปลงทะเบียน ครับ
ณจุดให้บริการฉีดวัคซีนนั่นแหละค่ะ อ่านะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวชี้แจงกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าไปดูที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรในวันนี้ก่อน
นี่ต้องเรียกว่าออนไซต์ใช่ไหมค่ะถ้าเอาตามนั้นนะใช่ค่ะ
ก็คือไปถึงแล้วก็ไปลงทะเบียนแล้วก็รอคิวในการเข้าฉีดวัคซีน
เมื่อวานนี้เขาประกาศเอาไว้แล้วว่าตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรก
จะให้ผู้ที่อายุเจ็ดสิบปีนะตั้งแต่เจ็ดสิบปีขึ้นไป
และไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะหรือมีก็ใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็น
เนี่ยฮะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาที่นี่ได้
มาแบบ onsite หรือว่า walk in แบบเดิมอะนะฮะก็คือมาถึงมาได้เลย
ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะนะฮะแต่จะจัดเอาไว้ให้
วันละหนึ่งร้อยคน วันนี้คุณตาคุณยายเนี่ย
ลูกหลานพามาเนี่ยมาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
นะครับก็เต็มตั้งแต่หัววันนะฮะตั้งแต่เช้ามืดนะครับ
ผู้ชมครับนี่นะฮะคือกลุ่มที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป
มารอรับคิวฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าคิวหนึ่งร้อยคนเนี่ย
หมดตั้งแต่เวลาตีห้าสี่สิบนาที นะฮะท่านที่มาตอนหลัง
ก็เลยต้องแจ้งรายชื่อแสดงความประสงค์ขอรับวัคซีนเอาไว้ก่อน
หลายท่านก็ผิดหวังกลับไป มีท่านหนึ่งนะครับมาจากบ้านพัก ค่ะ
ย่านถนนกรุงเทพกรีธาลูกสาวพามา พอถึงก็โอ้โห
คิวเต็มฮะ บอกนี่มาตีห้านะ ก็ผิดหวังนะครับ
บอกตั้งใจจะมาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเพราะทุกวันนี้เนี่ย
ไม่กล้าจะออกจากบ้านไปไหนเลยนะ อยากจะให้ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ขยายให้มากกว่าวันละหนึ่งร้อยคนได้ไหม แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่เป็นไร
คุณยายมาแล้วก็ ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ในการขอรับวัคซีนเอาไว้ก่อน
นะแล้วเดี๋ยวได้คงได้คิวมาเนี่ยค่อยนัดหมายกันอีกทีหนึ่ง

พอดี เห็นเขาบอกว่า walk in แล้วเข้ามาได้ก็เลยเดินมาดู
เผื่อจะเผื่อจะได้ แต่ปรากฏว่าร้อยคน มันน้อยไปไหมอะร้อยน้อย
มันน้อยไปนะ ว่าร้อยคนมันน้อยไป ใช่ใช่น้อยไป อืมเพิ่มอีกสัก ยี่สิบ

ลา โอ้ นู่นเลย เขารู้ว่าที่นี่ เปิดให้ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ ใช่ อุตส่าห์ให้ลูกลางาน
มีคุณตาท่านหนึ่งอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะฮะคุณตานี่ฮะคุณตาท่านนี้ได้คิวนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ลูกสาวพามานะครับ ได้คิวที่ ห้าสิบเอ็ด มี หนึ่งร้อย คิวนะครับ
บ้านอยู่สายไหมตื่นตั้งแต่ตีสามออกจากบ้านตีสี่มาถึงราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประมาณตีห้านะ
ก็เกือบจะไม่ทันคิวเหมือนกันนะแต่ก็ยังได้ฉีดในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยตีสาม คือจริงๆอะคือให้เขา ให้เขาสั่งเข้ามาโดยแบ่งปันทุกโรงพยาบาลถูกไหม
จะให้เต็มร้อยมันเป็นไปไม่ได้ให้แบ่งปันได้ทุกโรงพยาบาล
คนไหนมีประกันสังคมทุกเขามีทะเบียนอยู่แล้วขึ้นกับโรงพยาบาลไหนก็ไปโรงพยาบาลนั้น
คนมีบัตรทองโรงพยาบาลไหนไปโรงพยาบาลมันก็กระจายได้ทั่ว ใช่มันก็ได้ทั่วถึง
ไม่ใช่มาอากันอย่างนี้บางคนก็กลัวพรุ่งนี้ไม่ได้ตื่นตีหนึ่งทำไง
มาเป็นลมเป็นแรงไม่คุ้มยังไงนักข่าวช่วยบอกเลยให้คุณอนุทินน่ะรัฐมนตรีอะกระจายทุกโรงพยาบาล
และไม่ต้องเสียจังฟรีให้หมดเพราะมันเป็นโรคระบาด นี่ฮะ
ลูกสาวคุณตาบอกอยากให้ใช้ลักษณะแบบนี้ ทุกจุดทุกโรงพยาบาลเลยได้ไหม
มีโคต้าส่วนหนึ่งจะวันจะที่หนึ่งในจุดหนึ่งสักร้อยสองร้อยคน
ให้คนที่เดินทางมาถึงแล้วก็มาลงทะเบียนหน้างานแบบนี้เหมือนออนไซต์
แบบนี้มันจะได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ไม่ต้องเดินทางไกลไง
บางคนเดินทางกันมาไกลก็เสียเวลาต้องตื่นกันแต่เช้ามืดอะไรแบบนี้อยากให้โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านในทุกๆจุดมีลักษณะแบบนี้ เพราะหลายท่านคือลงทะเบียนไม่ได้ใช่ไหม
ยังไปลงทะเบียนไม่ได้เข้าไม่ได้สักทีก็เลยรู้ว่าที่นี่เขาเปิดก็มาอย่างนี้ดีกว่านะฮะแต่ก็ว่าได้วันละร้อยคนเองอะที่เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยหลายท่านเขาก็มาสอบถามรายละเอียดกันก็มีนะครับ
วันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไปเยี่ยมจุดรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วยนะครับ
เรื่องของโมเดลตรงนี้เนี่ยคุณอนุทินบอกว่า
โมเดลของราชวิทยาลัยจุฬาพรก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
ในการจัดสรรวัคซีนโควิดสิบเก้าให้กับประชาชนนะครับ
ก็จะได้เป็นการกระจายไปให้กับกลุ่มคนที่เขาเข้าไม่ถึงการลงทะเบียนอย่างทั่วถึงด้วย
หากหน่วยงานไหนพร้อมจะทำโมเดลลักษณะแบบนี้ก็สามารถทำได้
ส่วนคำถามที่ว่าเอาสบคทำไมไม่เอาโมเดลนี้ไปปรับใช้
คุณอนุทินบอกว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็ถือว่าอยู่เป็นเครือข่ายของสบคอยู่แล้ว
ระบบข้อมูลเชื่อมต่อกับกรทมอยู่แล้ว
ส่วนการจัดสรรวัคซีนเนี่ยจะจัดให้ที่นี่เพิ่มหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวต้องดูจำนวนความต้องการของผู้รับวัคซีนที่นี่ก่อน
ตรงนี้ก็คืออยู่ในเครือข่ายของสบคอยู่แล้วนะครับ
เราทำงานร่วมกัน ใช่ไหม อย่างอย่างของกรณีอย่างตรงนี้เนี่ย
หากตรวจเช็คกันทุกอย่างได้หมดไม่มีวัคซีนตกหล่นตกหายที่ไหน
ก็เป็นการ กระจายการฉีดวัคซีนให้มากที่สุด

เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มองอย่างไรเนี่ยนะฮะ

อันนี้คือ
ก็ตามก็ผมก็รณรงค์เนี่ยผมพูดอยู่ทุกวันว่าควรจะฉีดวัคซีน
อาจารย์นิธิก็บอกควร อธิบดีควร
ทุกคนรณรงค์ครับวันนี้ทุกคนเป็นดารานะ

ทุกคนที่ได้รับวัคซีนไปก็เท่ากับลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อ
ลดความเสี่ยงของการเสียชีวิต ลดความเสี่ยงของการป่วยหนัก

คุณอนุทินก็บอกประมาณว่า
ศิลปินดาราเขาเอาละมารับที่นี่ก็จริงแต่เขาก็ต้องลงทะเบียนก่อนนั่นแหละ

คือทีนี้ค่ะเรื่องของการกระจายการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะ
คือวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ชัดเจนนะคะ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
เรื่องของการกระจายฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน

นี่คือวาระแห่งชาตินายอนุชาบุรพชัยศรีนะคะคือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
เมื่อเป็นวาระแห่งชาติแล้วจะกระจายอย่างไร
กระจายสามช่องทางแบบนี้ค่ะ
คือช่องทางที่เรารู้กันตั้งแต่ต้นก็คือผ่านระบบหมอพร้อม
เปิดให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคลงทะเบียน
ตอนนี้ยอดลงทะเบียนเจ็ดล้านสี่แสนกว่าคนแล้วนะคะ
เป็นการลงทะเบียนในกรุงเทพแปดแสนกว่าคน
แล้วก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
ข้อดีของหมอพร้อมก็คือเมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ย
เราสามารถเลือกวันเวลาสถานที่
ที่จะไปฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ได้นะคะ อันนี้คือช่องทางแรก
ช่องทางที่สองค่ะอันนี้สำคัญนะคะช่องทางที่สองคือการลงทะเบียนณจุดบริการ
แล้วจะต้องได้ฉีดวัคซีนทุกคนกลัวจะเข้าใจผิดแบบนั้น
เพราะคุณไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้ฉีดวัคซีนในวันนั้นก็ได้
ความหมายก็คือคุณต้องไปแล้วไปลงทะเบียนที่จุดให้บริการฉีดวัคซีน
เมื่อลงทะเบียนเสร็จก็ต้องรอดูว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมีวัคซีนเพียงพอสำหรับคนที่ไปลงทะเบียนณจุดให้บริการหรือเปล่า ครับ
ถ้าไม่พอถ้าไม่ได้ฉีดวันนั้นก็จะลงทะเบียนไว้เลยตั้งแต่วันนั้นนะคะวันที่คุณไปถึงแล้วก็มาวันหลังวันถัดไป
ถัดไปก็จะไม่เสียเวลาแล้วนะคะนี่นะคะแต่ต้องย้ำว่าการลงทะเบียนหลักอะค่ะในส่วนของหมอพร้อมอันนี้ยังเป็นหลักนะคะ
ส่วนช่องทางที่สามค่ะก็คือจะจัดสรรให้กับกลุ่มเฉพาะนะคะหรือว่าเป็นการกระจายวัคซีนในเชิงยุทธศาสตร์จัดสรรไปที่ประชาชนกลุ่มเสี่ยง
หรือกลุ่มที่มีความจำเป็นพิเศษหรือมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตถามว่ากลุ่มไหนใครบ้าง
เช่น บุคลากรทางการแพทย์นะคะ เจ้าหน้าที่ด่านหน้า อสม ทหารตำรวจ ข้าราชการ พนักงานด้านการบิน
ครูอาจารย์ผู้ที่ขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์สาธารณะ พนักงานรถไฟ รถไฟฟ้า พนักงานโรงแรม เป็นต้นนะคะ
พยายามจัดให้มีความสะดวกสบายมากที่สุดนะครับ
ก็คือก็ใกล้เคียงกัน

ก็ต้อง ระดมความคิดกัน

ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยลองถาม
ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยที่อยากจะไปฉีดวัคซีน หลายคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าก็ยังไม่

เพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาฟังข่าวเนี่ยค่ะ

อยู่ตลอดเวลาประชาชนบางท่านบอกว่า

ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ
ใจว่าคงต้องไปลงทะเบียนนะคะ อืม จะต้องทำใจว่าไปแล้วจะต้องไม่ได้ฉีดเหรอครับ ใช่ใช่คือไปคือเราไม่รู้ว่าไปต่อ
แถวไปอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะได้คิวหรือเปล่าณวันนั้น ทีแรก
เข้าใจเหมือนคล้ายๆ walk in อะเดินเข้าไป แต่ on-site ตอนนี้เราก็ไม่รู้

หมายของเขาคืออะไรอีก มันมาเลยเป็นการทำว่าเราเรา จะไป
ทางไหนก็ไปไม่ถูก ให้ไวก็ได้อะไรก็ได้ที่มันคิดว่าดีที่สุดอะตอนนี้ จะเปลี่ยนระบบอะไรก็เปลี่ยนไปแต่ ใช่ ใช่ให้ให้ให้เขาได้ฉีดกันทั่วๆ
เพราะฉะนั้นถ้า

ผู้ชมครับพี่ป้าน้าอาคุณตาคุณยาย

ท่านเข้าไปที่หมอพร้อม
แอปพลิเคชันหรือว่าจะไลน์ก็ได้

ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่จะไปฉีดวัคซีนกับเขา

จองคิวเอาไว้ที่ไหนได้ก่อนไปฉีดที่นั่น

รู้ว่าที่ไหนมีจุดที่เขาเปิด

ท่านก็ลองไป ค่ะถามว่าลงทะเบียนไว้

ก็ลงไว้เผื่อเลยหลายที่เลยที่เขาเปิดรับ

พอท่านไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าปุ๊บ

แล้วระบบในหมอพร้อมเนี่ยมันก็จะ

คือจะเขียนเอาไว้เลยว่าคุณลงเรียบร้อยแล้ว

เอาเป็นว่าขั้นตอนแบบนี้ประมาณแบบนี้นะฮะ